ไปแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยว่าหมอแหลปออกมาเตือนสองโรงเรียนมีหนึ่งโรงเรียนที่คุณปุ้ยอ่านไปแล้วด้วย
เริ่มที่หมอแหลปแพนด้านะครับหรือว่านายภาคภูมิเทพหัสดินณอยุธยา
เทคนิคการแพทย์คนดังของโลกออนไลน์
โพสต์ภาพประกาศจากโรงเรียนในกรุงเทพมหานครและนครราชศรีมา
โดยระบุข้อความว่าหลายโรงเรียนเริ่มสั่งปิด

ล่าสุดสั่งปิดโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมกรุงเทพมหานคร
และโรงเรียนบุญวัฒนาใช่ไหมเมื่อกี้

ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
หนึ่งในนั้นคือพิธีกรนักแสดงสาวจิตอาสาคุณไดไดอาน่าจงจินตนาการ
ที่ร่วมก่อตั้งเพจเราต้องรอด
ที่ให้ความช่วยเหลือคนที่ติดเชื้อโควิด๑๙
แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นโดยระบุว่าเด็กเริ่มมาแล้ว

นอกจากนี้นะครับยังมีแฟนเพจที่มาร่วมแจ้งข่าวโดยระบุว่า
โรงเรียนเริ่มประกาศปิดในหลายพื้นที่
ทั้งที่อุบลราชธานีและที่จังหวัดลำพูน

เรื่องนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงจริงนะครับยังไง
ถ้าคุณตรีนุษย์เทียนทองท่านตื่นเช้ามาฟังแล้ว
หรือว่าเลขาหน้าห้องบอกหน่อยนะครับว่า
ตอนนี้คนเขาเริ่มเป็นห่วงกันท่านลองตรวจสอบและพิจารณาหน่อยว่า
จะเปิดเทอมต่อไปบางพื้นที่จะจัดโซนนิ่ง
หรือว่าจะเรียนออนไลน์ในพื้นที่ไหน
ก็ลองประกาศให้มีความชัดเจนนะครับ

เอาล่ะมาดูยอดการฉีดวัคซีนของเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับ
อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดสนะฮะ
เป็นเข็มแรกนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า ราย
เข็มสอง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
เข็มสาม สองหมื่นเจ็ดสิบห้าราย
และเข็มที่สี่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ราย

๘๗๐๘๕๐๐๐ราย

ก็เอาล่ะเอาให้ได้มากที่สุด
ให้ใกล้หนึ่งร้อยล้านโดสให้ได้มากที่สุด
หรือถ้าได้ไปเลยก็จะเยี่ยมมากสำหรับประเทศไทยฮะ